คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคือเวลาขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยจะขับไปบางทีเราต้องดูเหมือนกันนะว่า
มีรถพ่วงมีรถคันไหนจอดอยู่หรือเปล่า
ครับ เพราะไม่งั้นอาจจะไปชนท้ายรถบรรทุกพ่วงแบบนี้
แล้วหนุ่มคนนี้เลิกงานจะกลับบ้านปรากฏไม่ถึงบ้านหรอกค่ะ
ชนท้ายรถพ่วงแบบนี้เสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สระบุรีค่ะ
ช่วงค่ำนะคะสักเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งค่ะ

ตำรวจสพหน้าพระลานพอได้รับแจ้งเหตุก็ไปดูค่ะ
ในที่เกิดเหตุนะคะอยู่ตรงบริเวณทางขึ้นเขาเนินหม่อนไหม
ที่ถนนสายผู้แคนหล่มศักดิ์ค่ะตำบลหน้าพระลานนะคะที่สระบุรี
ก็มีการประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลสระบุรีและกู้ภัยไปด้วยค่ะ
ไปพบกับศพของคนเสียชีวิตชื่อว่านายนัทพงศ์สุธิโตอายุสามสิบปี
ลักษณะเนี่ยนอนคว่ำหน้าแล้วมีเลือดนองพื้นเนี่ยอยู่บนเลนถนนด้วยนะคะ
มีบัตรแผลชะกันที่ใบหน้ากระดูกก้านคอก็หักที่ข้อมือทั้งสองข้างหักด้วย
และห่างออกไปสักประมาณสามร้อยเมตรตรงทางลงเนินเขาอะไปเจอกับรถบรรทุกพ่วงนะคะ
แล้วรถบรรทุกพ่วงคันนี้สังเกตดูตรงล้อหลังด้านขวา
มอเตอร์ไซค์อะติดคาอยู่แบบนั้นเลยเจ้าหน้าที่ถ่ายภาพเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
เพราะว่ายังไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นถึงชนกันแบบนี้
ญาติผู้เสียชีวิตเดินทางมาที่เกิดเหตุนะคะ
คุณแม่ค่ะของผู้เสียชีวิตคือนางดารณีสุธิโตอายุห้าสิบเอ็ดปี
แม่นะคะบอกแบบนี้ว่าลูกไปทำงานหลังเลิกงานก็ไปสังสรรค์ดื่มกินกับเพื่อน
เพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์ไงตัวเองก็ไม่รู้เรื่องอะไรมากหรอกนะคะ
ก็พาหลานเข้านอนจนกระทั่งมารู้ข่าวมีคนโทรไปแจ้งก็เลยรีบเดินทางมา
ส่วนคนขับบรรทุกพ่วงค่ะนายสุวัสดิ์ศรีจันทึกอายุสามสิบเก้าปี
เขาเล่าแบบนี้ตัวเขาเนี่ยขับรถขึ้นเขามาโอ้ยขับขับมาอยู่ดีเสียงดังโครม
อ้าวแล้วตอนนั้นเขาบอกว่าตกใจ ทีแรกคิดว่าเอ๊ะเสียงนี้ยางระเบิดหรือเปล่า
หรือไอ้ตรงฝาท้ายของรถมันระเบิดเขาบอกว่าเขาก็เหมือนค่อยขับมาเรื่อย
แล้วมีรถพลิกอัพเนี่ยมาบอกว่าพี่มอเตอร์ไซค์อะมันติดอยู่ท้ายรถพ่วงพี่
คือจังหวะที่เขาได้ยินเสียงกับคุณแต่เขายังพยายามค่อยขับมาจะหาที่จอดไง ครับ
ทีนี้เขาบอกเขาตกใจมากเฮ้ยคิดว่ายางระเบิดสรุปไม่ใช่ค่ะ
แล้วกลายเป็นลงมาดูช็อกสิคะเพราะรถจักรยานยนต์มาติดท้ายสภาพแบบนั้นแล้วคนตายอะคุณ
เนี่ยอยู่อย่างนี้ค่ะสุดท้ายรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
ให้มาตรวจสอบก็ไม่รู้ว่าคนขับเนี่ยเมาหรือเปล่าเขาบอกแบบนี้ค่ะ